ไปดูที่ชัยภูมิที่ชัยภูมิเนี่ยอุณหภูมิลดมาพอเหลือสิบห้าองศา
มีคนเสียชีวิตจากอากาศหนาวด้วยนะคะ
โดยจุดนี้นี่ที่ชัยภูมิตำรวจสภเมืองชัยภูมิลงพื้นที่
ได้รับแจ้งค่ะว่ามีผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายรัตนทีพแซ่มุกอายุสามสิบแปดปี
ก็เขามารับจ้างดูแลวัวอยู่ในฟาร์มเลี้ยงวัวนี่แหละค่ะ
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเสียชีวิตอยู่บนฟูก
ซึ่งมีการใส่เสื้อเนี่ยเป็นเสื้อยืดแขนยาวกางเกงขาสั้น
แล้วก็นอนห่มผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ผืนเดียวคุณ
แล้วสภาพจุดตรงนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นหลังคาเป็นหลังคามุงสังกษี
ผาเป็นไม้ฝาบ้าน
ฝาบ้านเป็นไม้นะฮะเป็นฝากั้นลมแค่สามด้านเท่านั้นเอง
ด้านหน้าไม่มีประตงประตูด้านหน้าโล่ง
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนร่วมงานที่เขาไปพบศพ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าเนี่ยนะ
ออกมาจากที่บ้านพักยังไม่เห็นเลย ว่ามีคนตายอยู่ตรงนี้ครับ
ซึ่งในฟาร์มนี้เขาก็เลี้ยงวัวอยู่ประมาณสักสิบตัว
ปกติแล้วตัวนายรัตนทีพจะต้องไปดูแลวัวในข้อ
ทีนี้พอไปถึงไม่เจอก็เลยมาเดินดูที่กระท่อม
เจอร่างของนายรัตนาทีพนอนห่มผ้าอยู่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น
ทีนี้เพื่อนร่วมงานเขาก็พยายามยกขายกขาขึ้นสามครั้ง
ก็ยังไม่ตื่นอีกเรียกชาวบ้านให้มาดูแล้วก็มั่นใจว่าเสียชีวิตแล้ว
เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตยังบอกอยู่เลยว่า
อากาศมันหนาวมันหนาวเย็นกว่าทุกวันแล้วตัวเขารู้สึกไม่สบายด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการชันสูตรพลิกศพนะคะน่าจะเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าสามชั่วโมงแล้วดูจากลักษณะการเสียชีวิตแล้วเนี่ยคงจะไม่มีเครื่องนุ่งห่มเพียงพอประกอบกับอาจจะมีไข้ด้วย ทีนี้พออุณหภูมิเมื่อคืนน่ะอากาศมันลดต่ำลงอะค่ะสิบห้าองศาเอง อือฮึครับ
ตำรวจก็ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
แล้วก็มอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธี
ถึงได้บอกไปนะคนในบางพื้นที่ที่อาจจะไม่เคยสัมผัสอากาศหนาว
อากาศเย็นก็อาจจะตื่นเต้นนะไปท่องเที่ยวกัน
แต่ว่าคนที่เขาอยู่ในพื้นที่หนาวจัดแบบนี้นะครับบางทีก็ทนไม่ไหวจริงนะฮะ
อีกท่านหนึ่งก็เสียชีวิตเหมือนกัน

เป็นชายเร่ร่อนนอนเสียชีวิตอยู่กลางตลาดสดนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าด้วยสภาพอากาศที่หนาวเย็น
แล้วก็ชายเล่ร่อนไม่มีผ้าห่มในการคลุมร่างกายตอนหลับนะ
ก็เลยอาจจะเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
บริเวณทางเดินเท้าท่ารถโดยสารตลาดสดพาเจริญ
เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ซึ่งเป็นตลาดสดนานาชาติที่มีทั้งคนไทย

จับจ่ายเลือกซื้อสินค้าอาหารสดกันนะครับ

ชาวบ้านเข้ามาเห็นศพแบบนี้พากันมามุงดูแล้วครับ
เนื่องจากเป็นมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบนะครับ
พบศพนายอิสมัยอายุห้าสิบปี
สภาพสวมเสื้อแขนยาวสวมกางเกงสีขาว
ขออภัยสวมกางเกงขายาวนะครับ

หงายตัวแข็ง
น่าจะเสียชีวิตไม่แล้วกว่าหกชั่วโมง
แล้วก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ทีนี้ให้กู้ภัยได้ตรวจในเบื้องต้น
แล้วก็ส่งตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง

ก็ทราบว่านายอิสมัยเป็นชายเร่ร่อน

ชาวบ้านหลายคนก็ให้น้ำให้อาหาร

เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่สี่ธันวาคม
คือสภาพอากาศในพื้นที่แนวชายแดน
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากคือหนาวเย็นมาก
ผู้ตายมาปูผ้านอนกับพื้นทางเท้า
หลังที่พักวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
โดยที่ไม่มีผ้าห่มกันหนาว
เวลาผ่านไปนานถึงเกือบรุ่งเช้า
มีชาวบ้านมาพบเห็นว่าผู้ตายนอนหนาวสั่น
ก็เลยนำผ้าห่มมามอบให้เพื่อจะคลายความหนาวนะครับ
ก่อนที่ผู้ตายจะนอนหลับไปอีกครั้ง

จนถึงเช้าแล้วนะฮะชาวบ้านมาจับจ่ายซื้อของในตลาดแล้ว
ปรากฏว่ายังเห็นว่านอนอยู่ก็เลยมีคนไปปลุกครับ

เมื่อเปิดผ้าห่มที่คลุมตัวออกนะ
โอ้โห พบว่านายอิสมัยเนี่ยตัวแข็งนะคุณ

เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายร่างกายก็อาจจะไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วก็ปรับตัวไม่ทันในช่วงที่อากาศหนาวเย็นนะครับ
หรือไม่ก็อาจจะป่วยเป็นโรคประจำตัวกำเริบแบบเฉียบพลันจนทำให้เสียชีวิต
ซึ่งจะได้มีการตรวจสอบสาเหตุการตายที่แน่ชัดต่อไปนะครับ
ถ้าเรารายงานแล้วก็เป็นการหนาวตายจริง

ก็จะถือว่าเป็นสองรายแรกที่สังเวยเรื่องของภัยหนาวแล้วนะฮะ